ตำรวจสพเมืองนครสวรรค์ต้องฟัง
ศูนย์ดำรงธรรมนครสวรรค์ต้องฟัง

นี่ไปถึงพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีแล้วนะคะ

เรื่องมันพาดพิงไปถึงหลายหน่วยงานขนาดนั้น
เรื่องของเรื่องมีแม่ลูกคู่นึงมาร้องผ่านสื่อบอกว่า
คดีเกิดขึ้นเนี่ยเธอมีปัญหากับเพื่อนบ้าน
เพราะว่าต้นกล้วยเพื่อนบ้านแทงยอดเข้ามาในบ้านเธอ

ตัดทิ้งปุ๊บเพื่อนบ้านไปแจ้งความทำให้เสียทรัพย์

ซึ่งพวกที่ถูกยกมามีหนึ่งในนั้นเป็นตำรวจด้วย

แล้วห้าเดือนผ่านไปคดีไม่คืบเลยค่ะ
นี่ค่ะอันนี้เป็นคลิปปะทะคารมกันระหว่าง
ผู้ชายเสื้อสีออกขาวนั่นเทานั่นคือเจ้าของต้นกล้วยที่โดนตัด

คือฝั่งคนที่มาร้องผ่านสื่อที่เป็นคนไปตัดต้นกล้วยเขา
คือฝั่งแม่ลูกนั่นนะคะก็คือคุณกุศุมา
วัยห้าสิบสี่ปีกับคุณแม่ดอกไม้วัยเจ็ดสิบสามปีค่ะ
คือเธอถ่ายคลิปนี้ไว้นะคะ
บอกว่าถูกเพื่อนบ้านแจ้งจับแล้วเอาพวกมารุมทำร้ายถึงบ้าน
โดยมูลเหตุมาจากเรื่องการตัดต้นกล้วยกัน
เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้คุณกุศุมามาที่ธรรมเนียบรัฐบาลตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
สองแม่ลูกจับมือกันนอนหน้าเซเว่นค่ะ
ที่ทำเนียบเพื่อรอยื่นหนังสือให้กับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีช่วยเหลือ
โดยเธอบอกว่าถูกคุกคามมานานแต่ไม่มีใครช่วยเลยแจ้งมาหลายหน่วยงานแล้ว
ผู้สื่อข่าวบอกเลยว่าตอนช่วงที่คุณแม่ดอกไม้แม่ของคุณกุศุมาเจอนักข่าว
แกปรีเข้ามาแทบจะก้มกราบขอให้นักข่าวช่วยเลยอะ โอ้โห นี่ค่ะนั่งร้องไห้แล้วก็เล่าเรื่องให้พี่ต่ายฟัง
คุณสิริวัณรักษัตริย์นะนักข่าวสายการเมืองของเราไงก็ประจำอยู่แถวทำเนียบอยู่แล้วอะไปเจอก็เลยมานั่งอะจับเข่าคุยกันซิพอทราบเรื่องทราบราวพี่ต่ายก็เลย
คุณยายดอกไม้เนี่ยไปหาคุณเอกพบเหลืองประเสริฐเจ้าของเพจสายใหม่ต้องรอดนะคะ คุณกุสุมาเป็นคนเล่าเรื่องให้ฟังก่อนบอกว่า คือเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่พฤษภาคมแล้ว
คือเธอเนี่ยไปตัดต้นกล้วยของคู่กรณีที่มันแทงยอดเข้ามาฝั่งบ้านเธอ
หลังจากนั้นคู่กรณีไปแจ้งความสพเมืองนครสวรรค์ฐานทำให้เสียทรัพย์

แล้วส่งฟ้องศาลทันทีเรียกค่าปรับห้าหมื่นบาท
คุณแม่ดอกไม้อะคุณแม่เธอคุณยายดอกไม้อะ
เป็นห่วงมากเลยกลัวจะถูกคลุมถุงดำเหมือนในข่าวดัง

คุณยายมาเฝ้ามาเฝ้าที่สพตลอดเลย
ตอนนี้เขาบอกว่าถูกฟ้องแล้วอยู่ในกระบวนการของศาล

ส่วนเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยคือเกิดขึ้นมิถุนายน
คือคู่กรณียกพวกมาแล้วทะเลาะกัน

บอกว่าคู่กรณีจับแม่เธอวัยเจ็ดสิบสามปี

เอวนี่เบี้ยวเอวเคล็ดบาดเจ็บไปเลย
ในคลิปเธอบอกเธอพยายามจะเข้าไปห้าม
ปรากฏว่ามีตำรวจนี่นี่เห็นไหมเห็นเอวคุณยายไหม
บอกเนี่ยคุณยายโดนทุ่มจนเอวเบี้ยวอย่างนี้
แล้วตัวเธอบอกว่าเธอจะเข้าไปห้ามจะไปช่วยแม่
ถูกตำรวจที่คู่กรณีไปด้วยวันนั้นจับล็อกเอาไว้

แจ้งความเอาผิดกับตำรวจและคู่กรณีที่ทำร้ายเธอ
แต่ตำรวจสพเมืองนครสวรรค์ไม่ดำเนินคดี

เอาไม่เป็นไรไปร้องศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้

ไม่เป็นไรไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ก็ยังเงียบอยู่อะค่ะ
เธอบอกว่าเธอกับคู่กรณีเพื่อนบ้านมีปัญหากันมาสิบห้าปีแล้ว
ที่ดินที่รัฐแบ่งไว้ให้ทำกินแต่ว่าคู่กรณีอยากได้ที่ดินด้วย
หนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะแจ้งความ แล้วเขาก็ไปนำทีมองค์การบริหารส่วนตำบลมาด้วย อืม
ผู้ใหญ่บ้านกำนันมาหมดอะ อืมอืมอืม ยี่สิบคน นั่นแหละแล้วก็ มีปากมีเสียงกับนายชำนาญเชียงเงิน
เขาจะมาชี้เอาในที่เราเหมือนคล้ายเขาจะโกงที่เราด้วย
นี้ในเอกพบประสานขอความช่วยเหลือไปที่กระทรวงยุติธรรมแล้วนะคะ
เพราะว่าพาดพิงหลายหน่วยงานเหมือนกันค่ะ
เจ้าหน้าที่รัฐหลายหน่วยเลยทั้งตำรวจทั้งกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น
แล้วต้องมีการประสานทำเรื่องคุ้มครองพยานนะคะ
แต่ทีนี้ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปสอบถามชาวบ้านว่าเออเรื่องราวเป็นยังไง
ชาวบ้านคนอื่นนะนะเขาบอกว่าโอ้จริงคุณกุศุมาที่มาร้องผ่านสื่อเนี่ย

เพราะว่าปกติแล้วเป็นคนแบบชอบโวยวายแล้วก็ด่ากราดชาวบ้านคนอื่นไปทั่วเหมือนกันเนี่ย

หมู่บ้านก็บอกว่าก็คุณกุศิมาเนี่ยเอาเท่าที่ชาวบ้านเขารู้กัน
สำหรับคนอื่นเนี่ยผมไม่ทราบสำหรับตัวผมนะผมคิดว่า เขาเขาเป็นคนนิสัยนะ
ก็เป็นคนนิสัยอย่างนี้ครับอันตภัณฑ์ไปเรื่อยครับ
เปิดอัดเสียงใส่บลูทูธลำโพงบลูทูธแล้วก็ด่าเปิด
เราก็พยายามที่จะไปบ้านของคู่กรณีนะคะ

แต่ว่าคู่กรณีไม่อยู่บ้านก็เลยไม่ได้มีการพูดคุยกันว่า

ก็อยากฟังความสองข้างเหมือนกันครับอืม